คุณผู้ชมคลิปต่อไปนี้ต้องบอกว่าแหมคนร้ายก็ช่างทำนะ
น้องคนนี้เขาเก็บเงินสามปีซื้อรถจักรยานยนต์มาใช้ทำงาน
เทอมก็ไปขับรถไปจอดที่ปั๊มเพื่อไปทำงานร้านสะดวกซื้อ
คุณผู้ชมดูภาพนี้คนร้ายวิ่งเข้าไปแล้วในมือเขาเนี่ยมีไขควง
คนร้ายวิ่งเข้าไปแล้วเอาไขควงเนี่ยจิ้มไปที่ที่เสียบกุญแจของรถคันหนึ่ง
แล้วคนร้ายมันก็ขับรถคันนี้ออกไปซึ่งเป็นของพนักงานร้านสะดวกซื้อในปั๊ม
จังหวะนี้พนักงานปั๊มเห็นครับเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันต้องคนร้ายแน่
พยายามจะไปกระโดดถีบเพื่อสกัดให้ผู้ชายคนนี้หยุด
แต่ไม่ทันคุณผู้ชมมันไปเลยนี่นี่มาแล้วนี่ฮะไม่ทันครับ
คนร้ายได้รถจักรยานยนต์คันนี้ไปซึ่งเป็นของพนักงานร้านสะดวกซื้อในปั๊ม
ลอยนวลไปคุณผู้ชมนี่ฮะทุกคนพยายามช่วยแล้วนะครับ
ทะเบียนหนึ่งกไก่ดเด็กสามเจ็ดเจ็ดเก้าสระบุรี
ถูกคนร้ายรูปร่างทุ่มหน่อยนะสูงสักหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรตามภาพ
ขโมยไปจากหน้าร้านสะดวกซื้อซึ่งจอดอยู่เนี่ยฮะในปั๊มเนี่ยแหละครับ
ปรทสาขาหินกองหนองแคร์สระบุรี

ไปเจอกับพนักงานปั๊มที่ปรากฏกระโดดถีบในในภาพนี้นะฮะ
ชื่อว่าธนพัฒน์เรือนอ้นอายุสิบเจ็ดปีนะฮะ
เจ้าตัวบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนห้าโมงกว่าของวันที่ยี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมา
ตอนนั้นเติมน้ำมันอยู่เห็นแล้วเอ๊ะทำไมคนนี้มันมาแปลก
เดินเข้าไปแล้วขึ้นคร่อมรถจักรยานยนต์
แล้วก็เอาเหล็กเนี่ยคล้ายกับไขควงแทงเข้าไปที่เบ้ากุญแจ
ทำให้มั่นใจว่าเป็นคนร้ายแน่นะฮะ
เขาก็พยายามวิ่งกระโดดถีบเพื่อสกัด
แต่มันไม่ล้มคุณผู้ชมคนร้ายได้รถแล้วก็หลบหนีไปนะฮะ
แต่คนที่เข้าไปช่วยเป็นเพื่อนของเจ้าของรถ
เจ้าของรถชื่อว่าสุภวัฒน์สุปวัฒน์เนาประดิษฐ์อายุสิบแปดปี
เขาบอกว่าพี่ผมเก็บเงินต้องสามปีกว่าจะซื้อรถคันนี้ได้
ทุกวันนี้ผมต้องขี่รถคันนี้ไปทำงานที่ร้านสะดวกซื้อในปั๊ม
เพื่อหารายได้ช่วงปิดเทอมแล้วพี่คิดดูนะ
เนี่ยผมหามาสามปีตอนนี้ไม่มีรถผมเดินทางลำบากมาก
วิงวอนเลยคุณโจรครับนะฮะเอามาคืนเถอะ
แล้วก็ฝากตำรวจจับคนร้ายให้ได้เพราะตอนนี้เขาลำบากมากเหลือเกินนะครับ
คนร้ายหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะใครเจอแจ้งบ่อแสไปได้ที่สพนแคร์นะครับ